ทุกผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนนึงนะครับ
ถูกเพื่อนทำร้ายทำร้ายแบบหนักมาก
สาหัสถึงขั้นปอดฉีกนะครับ
คือเพื่อนเนี่ยอ้างว่าผู้ชายคนนี้ไปแอบถ่ายคลิปแฟนสาวของเขา
แต่พ่อของคนเจ็บออกมาขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายนะครับ
นั่นคนที่ถูกทำร้ายนะฮะถูกเอามีดกรีดขาด้วยนะครับ

แล้วคนที่เป็นเพื่อนนี่คือผู้หญิงเหรอคะหรือหรือ
คนทำร้ายเนี่ยผู้ชายที่เป็นเพื่อนกัน
ผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนของเพื่อนที่ตะโกนยุอยู่เนี่ย
ที่ตะโกนไม่หยุดเลยนะคะบอกเอาให้ตายเอาให้ตายนั่นน่ะนะคะ
เสียงในคลิปเนี่ยแฟนของเพื่อนนะครับ
คนเจ็บชื่อแชมป์นะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับทุกผู้ชมครับ
นั่นสะบักสบอมสลบแน่นิ่งไปนะฮะ
ถูกไม้ฟาดตีเข้าศีรษะกับลำตัวอีกหลายครั้งนะครับ
คนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
จะมีเสียงพูดขึ้นมาว่าอ่า
แชมป์เนี่ยไปถ่ายคลิปเมียเขาเหรอ
แล้วมีเสียงผู้หญิงคอยยุคอยเชียร์อยู่ฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

แล้วถ่ายคลิปเนี่ยไปโพสต์ไปประจานเขาอีกนะ
ทั้งที่ความจริงเนี่ยโอ้โห ตัวเองนี่ก่อเหตุแบบ

คุณผู้ชมครับพ่อของคนเจ็บนะฮะพ่อของแชมป์นะครับ
บอกว่าคนที่ทำร้ายลูกชายชื่อในเต้อายุสิบแปดปี

ส่วนหญิงสาวในคลิปเนี่ยชื่อนิว

อายุเพิ่งสิบห้านี่นะฮะนิวกับเต้
อ่านิวนี่เป็นแฟนของเต้นะฮะ
เสียงในคลิปที่ยุใหญ่เลยนั่นน่ะนิวนะฮะ
แล้วมีคนหนึ่งที่ตามมาสมทบตอนหลังชื่อเฟิร์สนะฮะเป็น เพื่อนของเต้ เป็นนักมวย
โดยเต้กับนิวเนี่ยเพิ่งรู้จักกับแชมป์ผ่านทางเฟซบุ๊กได้ไม่กี่เดือนอันนี้พ่อของแชมป์บอกนะครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยก็เริ่มมาจากเต้กับนิวเนี่ยพอรู้จักกับแชมป์แล้ว
ก็มาขออาศัยอยู่ด้วยที่บ้านพักของพ่อนะฮะซึ่งเป็นบ้านพักของรถไฟ
แต่พ่อไม่ได้อยู่พ่อให้ลูกอยู่ลูกก็เลยพาเพื่อนมาอยู่ด้วย
วันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะฮะ วันนั้นช่วง สี่ห้า ทุ่มเต้กับนิวชวนเฟิร์สมาทำร้ายลูกชายถึงในบ้าน
อันนี้พ่อของแชมป์บอกนะครับใช้ไม้ฟาดใบหน้าจนเละกระทืบกระทืบซ้ำจนปอดในฉีกสองข้าง
นิวเนี่ยผู้หญิงนี่ไม่ได้แค่ยุนะพ่อบอก พ่อของแชมป์บอกนิวนี่แหละคือคนเอามีดเนี่ยมากรีดขาลูกชาย
จนเป็นแผลลึกสี่จุดทั้งสองข้างแล้วอัดคลิปเอาไปโพสต์ในโซเชียลเพื่อจะเยาะเย้ยลูก
สาเหตุเนี่ยจุดเริ่มต้นพ่อของแชมป์บอกว่ามันน่าจะมาจากการที่ก่อนหน้านี้แชมป์เนี่ยยืมจักรยานยนต์ของนิวไปขี่
แล้วรถล้ม ทำให้นิวเนี่ยเรียกค่าเสียหายที่รถเสียหายเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท แต่แชมป์บอกไม่มีเงินจ่ายนะ ค่ะ
เรียกตั้งหมื่นนึงไม่มีเงินให้นะครับ สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจก็เลยมาหาเรื่อง
โดยหาว่าแชมป์เนี่ยไปแอบถ่ายคลิปนิวซึ่งพ่อเชื่อว่าไม่จริง ลูกพ่อไม่ได้ไปแอบถ่ายคลิปอะไรฝ่ายผู้หญิงแน่ ค่ะ
นี่เป็นแชทตอนที่เขาพูดเขาคุยกันนะฮะระหว่างคุณพ่อกับคนเจ็บนะครับ
อาการของลูกชายนะฮะตอนนี้ยังโคม่านะครับปอดฉีกสองข้างหายใจเองไม่ได้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจพ่อบอกว่าสงสารแชมป์มาก คือปกติลูกชายก็ป่วยเป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว
กำลังรักษาตัวอยู่แล้วพอมาเจอเพื่อนเนี่ยไปคบเพื่อนผิดกลายเป็นว่าพออยู่ด้วยกันเนี่ย
ชักชวนกันดื่มน้ำต้มใบกระท่อมเสพกัญชานี่ฮะสุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายจนแทบตาย
เขาเลยไปร้องขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลังนะครับ คือรอบแรกก็เหมือนเขาทะเลาะกันไปรอบนึงแล้วแล้วขนาดว่าจะสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ไปตามพวกมามอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับ ไอ้เรื่องทิปเคิร์ฟ
นี่ฮะคุณพ่อของแชมป์ก็กลัวว่า
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับค่ะก็เลยไปหาคุณกันจอมพลัง
คุณกันจอมพลังก็เลยพามาตามความคืบหน้าทางคดีให้
ท่านผู้ชมครับมีคนที่ไปเจอแชมป์นะฮะไปช่วยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุพ่อของแชมป์อยู่ต่างจังหวัด
โทรมาหาเขาให้ไปช่วยดูลูกที่บ้านพักให้หน่อย
เพราะมีคนโทรไปแจ้งพ่อว่าแชมป์เนี่ยถูกทำร้าย ไปถึงเห็นแชมป์นอนจมกองเลือดอยู่หายใจรวยรินเลือดเต็มหน้าไปหมดข้าวของในบ้านกระจัดกระจาย มีทั้งไม้ทั้งขวดเบียร์เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยพาแชมป์เนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ

คนเจ็บนะครับนี่ตรงตรงจุดนี้นะครับ
หน้าบ้านยังมีคราบเลือดอยู่นะฮะ
ข้าวของเครื่องใช้อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็ยังอยู่นี่เห็นไหม
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าบ้านหลังนี้นี่โอ้โหวัยรุ่นเนี่ย
เข้าออกเข้าออกกันไม่ขาดสายเลย
นี่ไม้ที่คาดว่าใช้ตีแชมป์นะฮะยังมีคราบเลือดอยู่
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนเพื่อนบ้านบอกเห็นวัยรุ่นชายหญิงคู่นึง
ทำร้ายร่างกายกันแล้วพูดกันเรื่องนอกใจ
แล้วมีคนนึงมาห้ามบอกอย่าทำน้องนะเดี๋ยวน้องเจ็บ
คาดว่าตอนนั้นเต้อาจจะทำร้ายนิวอยู่แล้วแชมป์พยายามเข้าไปห้าม
ซึ่งต้นสายปลายเหตุต่างเพื่อนบ้านบอกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือวันนั้นที่ว่ามีการทำร้ายกันแล้วเต้กับนิวก็ออกจากบ้านไปเลย
กระทั่งคืนยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยย้อนมาที่บ้านหลังนี้
แล้วแชมป์ก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เขาเขาไม่ได้ร้องตะโกนอะไรแต่ได้ยินแค่แบบเสียงทุบตีอะไรแบบว่า
ก็กูเจ็บกูเจ็บอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะแค่นั้น
นานอยู่ค่ะประมาณคือเพราะว่าเหมือนหยุดไปพักนึงแล้วก็เริ่มใหม่
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าเหมือนว่าทำไมต้องไปคุยทำไมต้องมีคนอื่น
ในเมื่อก็มีเขาอยู่แล้วเออทำไมต้องไปคุยกับคนอื่นอีก
คุณจานแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตรงนี้นะฮะ แถวป้อมปราบศัตรูพ่ายนะฮะ
หลังจากทราบข้อมูลว่าเฟิร์สที่เป็นนักมวยเนี่ยเขาเป็นนักมวยอยู่ที่นี่
เพราะตามข่าวบอกเฟิร์สเนี่ยไปร่วมก่อเหตุกับเต้แล้วก็นิวใช่ไหม ค่ะ
นี่ฮะเราได้เจอกับเฟิร์สนะครับนี่ฮะเฟิร์สนะครับนักมวยของค่ายมวย
เฟิร์สเขาขอยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำร้ายร่างกายแชมป์เลยนะครับ
ยอมรับว่ารู้จักกับเต้เต้เนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
วันเกิดเหตุ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เฟิร์สบอกว่าช่วงตีสาม ผมเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยว
แล้วเต้เนี่ยอยู่ก็ส่งข้อความมาหา บอกไปกระทืบไปทำร้ายร่างกายคนมา
นี่เห็นไหมฮะข้อความที่เต้นี่ฝั่งซ้ายมือนะเฟิร์สบอกตีสามเต้ส่งข้อความมา
หลังจากนั้นเต้ก็ส่งคลิปมาให้ดู เฟิร์สบอกพอผมเปิดคลิปดูเนี่ย
ผมส่งข้อความไปด่าเต้เลยนะบอกนี่ไม่ได้ทำร้ายแล้วนี่มึงจะฆ่าเขาแล้วนะ
เพราะคลิปเนี่ยมันโหดมาก พร้อมกับบอกว่าเต้เนี่ยต้องไปมอบตัว
นี่ไงบอกมึงไม่น่าไปทำเขาเลยไปทำเขาทำไม
นี่เห็นไหมฮะ วันรุ่งขึ้นเฟิร์สบอกได้ไปหาตำรวจสอนอพญาไทย
เอาคลิปไปให้ตำรวจดูเพราะกลัวว่าคนในคลิปเนี่ยจะเสียชีวิต
ตำรวจสอนอพญาไทยก็ประสานไปยังสอนอมักกษันเพราะว่าท้องที่ที่บ้านเนี่ยมันอยู่ตรงเขตนั้น
ของบ้านหลังเกิดเหตุนะนะ แล้วมักกษันเขาก็ไปตรวจสอบไปกับกู้ภัยก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเฟิร์สบอกผมขอแก้ข่าวหน่อยผมไม่ได้ไปร่วมทำร้ายอะไรกับเต้กับนิวเลย
เพราะในแชทนี่เฟิร์สบอกเอเลบอกมึงไปมอบตัวเลยนะ
ไปเที่ยวตีสามอยู่ดีเต้ส่งคลิปมาหา แล้วส่งคลิปมาให้ดูอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเฟิร์สบอกผมไม่เกี่ยว
ตอนแรกผมก็นึกว่ากระทืบแบบเด็กเด็กทะเลาะกันสิบห้าสิบหกทะเลาะกันแต่มันเป็นคลิปแบบโหดเลยผมเลยบอกไอ้โทรกลับไปหาไอ้เต้ว่าไอ้เต้มึงไปทำเขาขนาดนี้
มึงไม่ได้กระทืบเขาเนี่ยมึงฆ่าเขาแล้วเนี่ยแล้วเต้บอก
ขออนุมัติศาลออกหมายจับในเต้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของการ พกพาอาวุธมีดนะฮะ
เดี๋ยวกำลังสืบสวนขยายผลอยู่นะครับเกี่ยวกับคนที่ร่วมก่อเหตุคนอื่นนะฮะ
และตอนนี้ก็สามารถตามไปจับกลุ่มตัวในเต้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปจับได้ที่บ้านพักแถวมักกะสันนี่แหละนะครับกำลังคุมตัวไปสอบปากคำที่สอนอมักกะสันครับ
แต่ว่าคนเจ็บนี่หนักเลยตอนนี้ปอดฉีกสองข้างอะ ใช่แล้วโอ้โหที่ว่ากรีดขาอีกเป็นแผลลึกนี่ น่ากลัวจริงๆนะคะ